มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ราชบุรีนะครับก็กลุ่มวัยรุ่นแหละฮะจริงเป็นเพื่อนกันนะนะครับ
แต่ว่ามีปากเสียงทะเลาะกันเล็กน้อยแล้วก็ไล่ตีกัน
ปรากฏว่า วัยรุ่นรุ่นน้องนะฮะอายุ สิบหก ปีเนี่ยกระโดดถีบรุ่นพี่อายุ สิบแปด ปีที่กำลังวิ่งหนี
ช่วงนั้นชุลมุนกันอยู่เพื่อนก็คอยห้ามกันอยู่นะครับ
ปรากฏว่ารุ่นพี่อายุสิบแปดปีเนี่ยล้มคุณ หัวฟาดขอบเสาปูนจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนตัวรุ่นน้องเองนะฮะก็เสียอกเสียใจเหมือนกันบอกไม่ได้ตั้งใจนะฮะ
ตำรวจสพโพหักได้รับแจ้งเหตุวัยรุ่น สิบแปด ปี ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านแห่งหนึ่งในซอยผู้ใหญ่อบอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ตำรวจก็รีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างราชบุรีนะครับ
ในที่เกิดเหตุก็พบศพของนายธีรศักดิ์คงแตงอายุ สิบแปด ปี เสียชีวิตอยู่บริเวณข้างรั้วบ้าน
ใกล้กันนะฮะก็พบนายเบียร์อันนี้ต้องนามสมมุตินะ
เพราะว่าคนนี้อายุสิบหกปีเท่านั้นเองนะครับก็เป็นผู้ก่อเหตุแล้วครับ
นั่งอยู่ใกล้ศพผู้เสียชีวิตด้วยความเสียใจเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้พร้อมกับเชิญตัวผู้ปกครองนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพรวมถึงเพื่อนเยาวชนอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ไปสอบสวนที่โรงพักนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสอบสวน
จนทราบว่าจริงแล้วนะครับผู้ตายคือนายธีรศักดิ์อายุสิบแปดปี
กับนายเบียร์นามสมมุติอายุ สิบหก ปี เป็นเพื่อนกัน
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่แล้วก็เพื่อนคนอื่นได้มานั่งเล่นกันที่บ้านของนายเบียร์ผู้ก่อเหตุ
แต่ปรากฏว่านายเบียร์ไม่พอใจเพื่อนรุ่นพี่คือนายธีรศักดิ์
เพราะ เข้าใจว่าเพื่อนรุ่นพี่คือนายธีรศักดิ์มาแกล้งน้องของเขา
ก็เลยเกิดการเถียงกันนะครับถึงขั้นชกต่อยกัน
ส่วนเพื่อนคนอื่นก็พยายามที่จะเข้าห้ามนะครับ
นายธีรศักดิ์ซึ่งเป็นรุ่นพี่สู้ไม่ไหวก็วิ่งหนีครับ
ส่วนนายเบียร์ผู้ก่อเหตุวิ่งตามพอตามทันก็กระโดดถีบ
เข้าลำตัวนายธีรศักดิ์หนึ่งครั้งนายธีรศักดิ์เนี่ยหงายหลัง ล้มนะฮะ
แล้วก็หัวไปฟาดกับขอบเสาปูนข้างรั้วบ้านทำให้เสียชีวิตครับ
นายเบียร์เห็นดังนั้นก็ตกใจเหมือนกันเข้าไปช่วยนายธีรศักดิ์
แต่กลับพบว่านายธีรศักดิ์เสียชีวิตไปแล้วคุณ

เออนะครับก็รีบบอกเพื่อนให้ตามผู้ใหญ่มาช่วย
ที่ชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบครับ
ขณะที่นายนรงคงแตงพ่อของผู้ตายก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าหลังจากที่เห็นศพของลูกชายหัวใจแทบสลายเลย
อยากจะเข้าไปถามเพื่อนที่ทำร้ายลูกว่าทำร้ายลูกทำไม
ทำไปเพราะอะไรเป็นเพื่อนกันแท้
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับลูกชายพูดเหมือนเป็นลางเลยนะคุณนะ

บอกว่าพ่อช่วยพาผมไปทำบุญที
แต่ตอนนั้นพ่อไม่ได้คิดอะไรนะฮะแต่อีกวันลูกชายเสียชีวิตนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะตัวเขาเองก็ขออโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจว่าไปตามกฎหมายแล้วครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่ทุกข์ใจเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ตัวพ่อเองไม่มีเงินจัดงานศพให้กับลูกชาย
เพราะว่าทำงานหาเช้ากินค่ำและยังต้องเลี้ยงลูกอีกสองคน
แม้แต่โลงใส่ศพลูกชายก็ยังไม่มีเงินซื้อเลยนะ
ก็คงต้องไปหากู้เงินมาจัดงานศพให้กับลูกชาย
แต่ก็ยังหากู้เงินไม่ได้เลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้คือมืดแปดด้านไปหมดเลยไม่รู้จะทำยังไงฮะ
แต่ว่ามีความตั้งใจว่าจะเอาศพลูกชายเนี่ย
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสามัคคีธรรมนะครับ
ทางด้านของตำรวจก็คือพันธ์ตำรวจเอกทัชชัยทิพเนธ
ภูมิกับการสพโพหักก็เปิดเผยบอกว่า
เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่น
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแก่เยาวชนอายุสิบหกปี
แล้วก็นำตัวนายเบียร์เยาวชนอายุสิบหกเนี่ย
ไปยังสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี
แล้วก็ส่งเข้าสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนต่อไปนะครับ
ส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้น
ทางด้านของภูมิกับเองก็บอกว่าเห็นใจ

ก็เลยเตรียมมอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้น

เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพด้วยนะครับ
ขณะที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็ประสาน
ขอลงศพนำมามอบให้กับพ่อผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็เป็นโรงศพของมูลนิธิอะไรเนี่ยนะฮะ

เพื่อใช้ในการจัดงานศพครั้งนี้ด้วยนะครับ